หนุ่มคนนี้หล่อแรงข้ามปีกันเลยทีเดี

ผลงานละครหลังข่าวเรื่องแรกในชีวิตทางวิกหมอชิด
นี่พุ่งสูงริ้วจนแบบเจ้าตัวเนี่ยออกอาการปลื้มปริ่มกันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งในวันที่หนุ่มจินเนี่ยได้เดินทางมาสวัสดีปีใหม่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรากันถึงสตูดิโอเนี่ยนะ
เผยให้ฟังบอกว่านอกจากผลงานละครเรื่องล่าสุดที่ปังแล้วเนี่ย
ปีนี้ค่ะเจ้าตัวยังมีงานละครให้แฟนรอชมอีกเพียบค่ะ
อัปเดตเรื่องของหัวใจที่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
ยังพร้อมเปิดประตูให้สาวเข้ามาจับจองพื้นที่ว่างกันได้
แม้จะไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องความรักเท่ากับเรื่องของงาน
แต่ว่าถ้าเจอสาวสเปคที่ใช่ก็พร้อมเดินหน้าศึกษาดูใจเหมือนกัน
ว่าแต่ว่าสเปคเป็นแบบไหนคะหนุ่มจิน
ริงแล้วคือไม่มีสเปคหรอกครับแต่คือถ้าเกิดสิ่งที่ชอบก็คงเป็นหมวยแต่ถ้าเกิดเอาจริงเข้าแล้วก็ คือก็ยังไงก็ได้ครับที่ถูกใจแต่เอาจริงแล้วก็คือ เข้าใจกันมาก

ช่วงนี้เปิดนะอะไรอย่างนี้แล้วก็เปิดมาตลอดอยู่แล้ว
ก็เปิดมาตลอดเพราะว่าในหัวใจมันยังมีที่ว่างไง จริงๆสเปคมันก็ไม่ได้อะไรมากมายแค่เข้าใจกันก็พอ
นี่ก็เป็นคำยืนยันจากหนุ่มติม
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยยังโสดสนิทอยู่นะคะ

สาวคนไหนอยากจะกรอกใบสมัครก็ได้
ไปสมัครได้เลยนะคะ ยื่นให้คุณคนแรกมาค่ะเขียน